คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับน้ำตกพรมโลก
ซึ่งถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามติดอันดับต้น

โดยที่ชั้นหนึ่งของน้ำตกพรมโลกจะมีแอ่งที่เป็นแอ่งน้ำวนอยู่
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเสียชีวิตสองคนนะคะ
ล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีการกำชับค่ะ
กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์อุทยานหน่วยน้ำตกพรมโลก
บอกว่าให้ติดตั้งป้ายเตือนห้ามลงเล่นน้ำในจุดที่อันตรายนะคะ
แล้วก็มีการกั้นเชือกด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
เกิดเหตุที่เป็นเหตุทำให้สองนักศึกษาเสียชีวิต
ส่วนทางด้านพ่อของนักศึกษาก็บอกว่าอยากให้ลูกตัวเอง
เป็นเหยื่อรายสุดท้ายที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
เรื่องราวนี้นะคะคุณผู้ชมนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ค่ะไปยังน้ำตกพรมโลกที่อำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อที่จะตรวจสอบสภาพพื้นที่หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ
นักศึกษาชายจมน้ำตกในแอ่งน้ำวนแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า
พื้นที่ที่นักศึกษาจมน้ำเสียชีวิตเป็นแอ่งน้ำวน
ความลึกประมาณ ห้าถึงหก เมตร ส่วนบนของแอ่งเนี่ยก็จะแคบ
แต่ว่าด้านล่างคุณจะเป็นโพรงเลย
เป็นโพรงกว้างเพราะว่าพื้นที่ด้านล่างเป็นหินทราย
ทีนี้เมื่อเป็นหินทรายแล้วถูกกระแสน้ำกัดซ้อระยะเวลาผ่านไปนานวันเข้า
ก็จะเกิดเป็นโพรงขนาดใหญ่ใต้น้ำ
คนที่ไม่รู้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเที่ยวเนี่ย
บอกว่ามองไปเฉยด้วยสายตาเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะเป็นแอ่งน้ำวน
ทีนี้ช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะที่น้ำตกแห่งนี้เนี่ย
นักท่องเที่ยวที่เกิดอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยมีจำนวนถึง สิบเก้า ราย
เรื่องของการแก้ปัญหาก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ระยะสั้นนี้ทางอุทยานก็บอกว่าจะมีการติดป้ายเตือน
ห้ามลงเล่นน้ำบริเวณดังกล่าวโดยเด็ดขาดเลย
พร้อมทั้งจะมีการขึงเชือกกั้นเป็นแนว

แล้วก็เตือนนักท่องเที่ยวให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นด้วย
ส่วนระยะยาวเนี่ยนะคะก็จะอาจจะมีการก่อสร้างสะพานแขวน
เพื่อให้สามารถเดินลงไปถ่ายรูป
คือไปถ่ายรูปน้ำตกเนี่ยไม่ต้องลงไปที่น้ำตก
แต่ว่าทำสะพานแขวนให้อยู่บนสะพานนี่แหละ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีสะพานเนี่ย

แน่นอนโอกาสเสี่ยงในการลื่นแล้วก็ตกน้ำตกก็มีมาก
ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะก็สามารถที่จะมาเที่ยวเล่นน้ำตก

คือสังเกตหมั่นสังเกตป้ายเตือน
เนื่องจากไม่รู้สภาพพื้นที่นั่นเองนะคะ

ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชและคณะ
ก็เดินทางไปบำเพ็ญกุศลศพผู้เสียชีวิต
แล้วก็ให้กำลังใจแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย

พ่อของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าอยากจะให้ลูกชายนั้นเป็นศพสุดท้าย
แล้วก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ที่จมน้ำตกดังกล่าวเสียชีวิตนะคะ
รวมไปถึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาโดยด่วนที่สุด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกในอนาคตนะคะ
และสำหรับเรื่องนี้นะคะเราจะไปสอบถามพูดคุยเพิ่มเติม
กับรักษาการผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้า

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณอริยาคุณสุปานี ครับผม ค่ะ

พอได้ทราบแนวทางแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหากันไปแล้ว
แต่ว่าอยากจะถามย้ำกันอีกทีหนึ่งถึงเรื่องของการแก้ไขเรื่องนี้ในระยะยาวด้วย
ครับผมทางอุทยานแห่งชาติก็ได้แก้ไขปัญหามาตลอด
นะครับเนื่องจากมีผู้เสียชีวิตมาหลายคนแล้ว
ก็ได้พยายามทำแนวกั้น
มีป้ายเตือนจำนวนมาก
ว่าเป็นแอ่งน้ำวนอันตรายห้ามลงเล่นน้ำ ค่ะ

ก็หลังจากเกิดเหตุเราก็ได้ดำเนิน

อะไรนะ จุดเสี่ยงที่อันตรายที่มีการติดตั้งป้ายรวมถึงมีการจัด
เจ้าหน้าที่เอาไว้นี่มีประมาณสักกี่จุดนะคะ

จุดที่น้ำตกชั้นที่หนึ่งจะมีแอ่งเป็นบ่อน้ำวนนะฮะสองบ่อ

อีกจุดหนึ่งอยู่ด้านล่างจะเป็นแอ่งใหญ่กว่านะครับ
ก็มีการติดตั้งป้ายเอาไว้มีการวางแผนเอาไว้รอบคอบเป็นอย่างดีด้วยเลยนะคะอยาก
ที่ผ่านมาแล้วมีนักท่องเที่ยวที่ประสบอุบัติเหตุแล้วมากน้อยอย่างไร
กรณีที่เกิดเหตุนั้นเป็นลักษณะยังไงกันบ้างคะ
ก็ไปเล่นน้ำแล้วก็ลื่นเป็นธรรมชาติของหินทรายนะครับจะ
เมื่อมีแหล่งน้ำมันก็ลื่นลื่นตกลงไป
ทีนี้เมื่อตกลงไปแล้วเนี่ยลักษณะบ่อมันลึก
จะมีน้ำวนนะครับ
ก็ทำให้เกิดเสียชีวิตนะครับไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
หรือว่าเป็นช่วงเดือนไหนที่จะอันตรายมากที่สุดนะคะ
ที่ยวน้ำตกนะครับในหน้าฝนจะไม่ค่อยมี
ค่ะ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายมากที่สุด
ดังนั้นเรื่องของการติดป้ายเตือนอันนี้คือสำคัญ

เพียงพอในการที่จะคอยอำนวยความสะดวก

เพียงพอครับเพียงพอ ครับผม อืม ค่ะ พูดถึงระยะยาวหน่อยค่ะ เรื่องของการก่อสร้างสะพานแขวน
ตอนนี้จะมีการเริ่มดำเนินการในเรื่องของการสร้างสะพานแขวนอย่างไรคะ
ครับผมตอนนี้ได้ให้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติ ไปเอาแบบแบบตามแผนที่กรมอุทยานได้ออกแบบมาแล้วนะครับ
เพื่อมาขออนุมัติเงินจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ท่านผู้ว่าให้การสนับสนุนในการทำสะพานแขวนแล้วก็ ให้ทำโครงการถมบ่อน้ำวนทั้งสองบ่อเนี่ย นะครับ ค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้พูดถึงเรื่องของการก่อสร้างสะพานค่ะ
ถ้าเกิดว่าขออนุมัติงบจากผู้ว่าแล้วคาดว่าจะเริ่มดำเนินการในการก่อสร้าง
รวมถึงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ใช้สะพานแขวนน่าจะเมื่อไหร่คะ
การท่องเที่ยวปีหน้านะครับ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยคงคงไปเที่ยวไม่ได้
น้ำป่ามันลงมามากแล้วก็มีละอองน้ำเยอะมาก
ถามถึงเรื่องของการประชาสัมพันธ์กันบ้างค่ะรวมไปถึงการเตือน
อยากจะฝากอะไรให้นักท่องเที่ยวได้ระมัดระวังในการไปเที่ยวที่น้ำตกพรมโลกบ้างคะ
ครับผมน้ำตกพรหมโลกเป็นน้ำตกที่สวยนะครับมีประมาณห้าสิบชั้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เคยเสด็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง และได้ทรงจารึกพระปรมาภิไธยย่อ พจลและสกไว้ที่หน้าผาของชั้นที่
ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความมั่นใจรวมไปถึงบอกว่า
ยังมาเที่ยวกันมาได้แต่ที่สำคัญคือก็ต้องปฏิบัติตามกฎด้วย

ใช่แล้วค่ะส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยก็คือ

ที่จะคอยช่วยดูแลความปลอดภัยมีการติดป้ายเตือน
รวมถึงเรื่องของการทำสะพานที่ ข้ามแอ่งน้ำตกตอนนี้ ค่ะ
คือกำลังของงบจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
แล้วก็คาดว่าฤดูการท่องเที่ยวปีหน้าเนี่ย
ก็สามารถที่นักท่องเที่ยวสามารถมาใช้สะพานแห่งนี้ได้

แล้วโอกาสที่อาจจะลื่นแล้วก็ตกลงไปในน้ำตกเนี่ยมีมาก

เอาล่ะทุกเรื่องทุกราวที่ส่งเข้ามาที่เราติดตาม